ที่ตกชั้นไปแล้วค่ะ สามสิบเจ็ดนาทีนะคะ
การท่าเรือ เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเซอร์กิโอ ซัวเรสค่ะ
แต่หลบผู้รักษาประตูหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปนะคะ
ให้การท่าเรือนำในครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์
หลังจากนั้นในครึ่งหลังค่ะ การท่าเรือก็มาได้ประตูหนีห่างสองประตูต่อศูนย์นะคะ
จากเกงกินางาซาโตะยิงมุมแคบเข้าไปค่ะ
ให้สิงห์เจ้าท่านำสองประตูต่อศูนย์
หลังจากนั้นนะคะ ประกรณ์เปรมพักค่ะจากจังหวะเตะมุมนะคะ
ก็ ปั่นโค้งเสียบเสาแรกเข้าไปค่ะ
การท่าเรือนำสามประตูต่อศูนย์
หลังจากนำสามประตูต่อศูนย์การท่าเรือยังไม่ หยุดเกมรุกนะคะ
และนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ค่ะ เป็นเซอร์กิโอ โซเรสที่ยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้
และก็เป็นประตูที่สี่ให้กับการท่าเรือนะคะ
นำศรีสะเกษ เอฟ ซี สี่ประตูต่อศูนย์แต่ศรีสะเกษก็มาได้ประตูตีไข่แตกค่ะ
จากมาริโนเวริเอ็กนาทีที่แปดสิบสาม
หนึ่งประตูต่อสี่ ศรีสะเกษตามมานะคะ
แต่การท่าเรือก็มาได้ประตูที่ห้าจากจังหวะจุดโทษค่ะ
ของดาบิดโวเซล่านาทีที่แปดสิบห้า
ซึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะเจ้าถิ่นก็ผ่อนเกมค่ะ
เปิดโอกาสให้ศรีสะเกษทวงคืนได้ถึงสองลูก
ได้จากเอกพันธ์จันดากรนะคะแล้วก็วานิชใจแสน
แต่ก็ทำได้แค่นั้นค่ะจบเกมนะคะ
เป็นการท่าเรือชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนน
รั้งอันดับที่เก้าในตอนนี้ค่ะแล้วก็ยังไม่แพ้ใครใน
ส่วนศรีสะเกดมี ยี่สิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ตามเดิมค่ะ
นะคะไทยฮอนด้าลาดกระบังอันดับที่สิบหก

พบกับราชบุรี เอฟ ซี อันดับที่หกค่ะ
ซึ่งในช่วงพักครึ่งนะคะ
มีจังหวะที่

กุนซือของไทยฮอนด้ามีอาการวูบจนหมดสติ
โดยสาเหตุก็เกิดจากกล้ามเนื้อสมองอ่อนตัวจากภาวะเครียด
แต่ล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่าปลอดภัยแล้วค่ะ
ซึ่งเกมนัดนี้นะคะกว่าจะมาได้ประตู
ต้องรอถึงครึ่งหลังนาทีที่หกสิบสามจากอภิวัตร ง่วลำหินค่ะ
ก็เป็นราชบุรีที่ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
หลังจากนั้นก็มาได้ประตูที่สองนาทีที่เจ็ดสิบนะคะ
จากณัฐวุฒิสมบัติโยธาค่ะ ราชบุรีนำสองประตูต่อศูนย์
และในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายค่ะ
ไทยฮอนด้าก็ตีไข่แตกนะคะได้จากโรนินโญ่ค่ะ
แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันนะคะ
จบเกมค่ะเป็นราชบุรีบุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่ง
เพิ่มเป็นห้าสิบห้าคะแนนรั้งอันดับที่หก
ส่วนไทยฮอนด้าอยู่อันดับที่ สิบหก มี ยี่สิบสี่ คะแนนเท่าเดิมค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกสามคู่เมื่อวานนี้นะคะ
พัทยายูไนเต็ดก็เสมอกับสุโขทัยหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
ราชนาวีแพ้สุพรรณบุรีศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
และอุบลยูเอ็มทีชนะซุปเปอร์พาวเวอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง